มาดูประเด็นข่าวอื่นอื่นกันบ้างนะคะคือมันมีเหตุการณ์เศร้าเกิดขึ้นที่พิจิตรเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนะคะ
พายุพัดหลังคาโดมของโรงเรียนถล่มลงมาค่ะแล้วก็มีนักเรียนและผู้ปกครองเสียชีวิตเจ็ดรายเลยนะคะ
นี่ค่ะเราทำเป็นภาพให้ดูหลังคาโดมของโรงเรียนเป็นลักษณะแบบนี้ตัวโดมสูง แปดถึงสิบ เมตรกว้าง ยี่สิบ เมตรสร้างเมื่อปี สองพันห้า
ใช้งานมาสักห้าปีกว่านะคะโครงสร้างเหล็กค่ะแต่ว่าช่วงเย็นเมื่อวานพายุพัดแล้วเนี่ยถล่มถล่มแบบนี้เลย
เหตุการณ์นี้ผู้เสียชีวิตเจ็ดรายก็คือเป็นนักการพันโรงหนึ่งรายนะคะผู้ปกครองสองค่ะเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดเนินปออีกสอง
เด็กนักเรียนจากโรงเรียนเนินปอ รังชนูทิศนะคะอีกสองค่ะ นี่คือรายนามของผู้ที่เสียชีวิตนะคะเราขึ้นให้หน้าจอแบบนี้ค่ะ
มีผู้บาดเจ็บสิบแปดคนเบื้องต้นคุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วแปดคน เราตามเหตุการณ์นี้ให้
เราส่งคุณวีรยุทธ์ปราณีนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป วันนี้ ปิดการเรียนการสอน ตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยชั่วคราว
โดมที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ปิดกั้นเอาไว้อยู่ระหว่างการตรวจสอบโครงสร้างว่าเป็นไปตามมาตรฐานหรือเปล่า
ระหว่างนั้นมีคุณลุงท่านหนึ่งคุณลุงหลุ่นอายุหกสิบห้าเป็นหนึ่งในคนเจ็บ วันนี้กลับมาหารองเท้าของตัวเองในที่เกิดเหตุค่ะ
คุณลุงท่านนี้บอกว่าเมื่อวานตั้งใจมารับหลานชายที่มาซ้อมฟุตบอล มาถึงพายุลูกใหญ่พัดมา โดมพังถล่มลงมาต่อหน้าต่อตา
ยังเคราะห์ดีที่หลานชายไม่เป็นอะไรมากส่วนลุงเองบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาเย็บไปเจ็ดเข็มค่ะ
นึกมันแรงมากอะ ไปเลยนะโถสักสุดใจแล้วมั้ง
เดียวก็มันก็หายเงียบไปเลยลมบอกอะไรมันไปทีเดียวเลย
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะครอบครัวของน้องตังเด็กชายสุภสินสิงห์จันทร์อายุสิบสามปี
นำรูปถ่ายเข้าตอกดอกไม้ธูปเทียนและนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณค่ะ
คุณพ่อของน้องตังไปเจอรองเท้าของน้อง
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุรองเท้าข้างนี้นะคะ
นี่ค่ะแล้วก็หยิบมาอีกข้างหนึ่ง

คุณพ่อคุณแม่คุณยายคุณป้า
ช่วยกันทำพิธีเรียกน้องกลับบ้าน
คุณพ่อก็โปรยเข้าตอกไปตามทาง
เราให้ดูภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เปรียบเทียบให้ดู
ภาพตอนที่น้องยังมีชีวิตไปซ้อมฟุตบอลกันนะคะ
กับภาพหลังเกิดเหตุที่ทำให้น้องต้องเสียชีวิต
แล้วก็มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกัน
คุณยายของน้องตังบอกว่าหลานชายเป็นสิทธิ์เก่า
โรงเรียนวัดเนินปอสมัยประถม
แล้วก็ไปต่อระดับมัธยมอีกโรงเรียนนึง
แต่ทุกเย็นหลังเลิกเรียนจะมาเตะฟุตบอลที่โดมแห่งนี้
เมื่อวานตอนฝนตกพายุเข้าก็เป็นห่วงหลาน
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ตาก็บอกว่าเอ๊ะหลานทำไมไม่มีกลับสักทีเนอะ
บอกไปดูหลานเถอะมาเลยตามมาดูนะ
มาถึงที่จริงกองก็เยอะเลย
ไปดูดูเขาก็งัดเอาเด็กออกมา

ปั๊มหัวใจก็มันก็ไม่ฟื้นอะ
ทีมข่าวของเราไปที่งานศพของน้องนายค่ะ
เด็กชายศิวัศกร

ครอบครัวนำลูกฟุตบอลมาตกแต่งบนดอกไม้หน้าโรงศพ
วางรองเท้าคู่ใจให้กับน้องหน้าโลงศพด้วยค่ะ
เราได้คุยกับคุณพ่อของน้องนาย
มีเด็กตั้งแต่ห้าขวบถึงสิบสามขวบนะคะ
ทีมนี้ตั้งขึ้นช่วงธันวาคมปีที่แล้ว แข่งกันมาหลายรายการในพื้นที่จังหวัดพิจิตร
ตนเองรับหน้าที่เป็นโค้ชให้กับเด็กทุกคนในทีมรวมถึงลูกชายด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ซ้อมฟุตบอลกันตามปกติที่สนามย่าข้างโดมที่เกิดเหตุ
พอฝนเริ่มตก เด็กเกือบยี่สิบคนก็ย้ายไปเตะฟุตบอลกันในโดม
จังหวะนั้นพายุลูกเห็บตกลงมา
สักพักเริ่มมีลมพัดจากทางทิศตะวันออก
ทุกคนก็ย้ายไปรวมตัวกันฝั่งทิศตะวันตก
คุณผู้ชมคะไม่ถึงนาที
ลมที่พัดเข้ามามันกลายเป็นพายุ
เนี่ยค่ะแล้วโดมเนี่ยพังโครมลงมา
ไม่ถึงสิบวินาทีคือหนีกันแทบไม่ทันนะคะ
ผมก็พาเด็กอยู่ทางเที่ยววันออกฝั่งสนาม

มาเบาๆเป็นละอองมาเบาๆเนาะ

ตอนนี้มันมาทางทิศตะวันออกสิมาฝั่งสนามบอลสิ
ผมก็เลยพาเด็กขยับลูกเห็บมาเลยตอนนี้มีลูกเห็บหนาเลย
วิ่งจับลูกเห็บเล่นกันตอนนั้นยังไม่ยังไม่คิดอะไรเลยว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ตอนนี้มันมีละอองฝนมาเราไม่รู้ว่าอองฝนหรือละอองอะไร
มันโหมมาแล้วพุ่มก็บอกเฮ้ยหลบหลบเข้าไปข้างใน
เออพูดยังไม่ทันจบเลยพี่ห่างเสาแค่แขนเดียว
ทุกอย่างกระหน่ำมาเลย โหมแล้ววูม
แดงนักการพันโรงของโรงเรียนวัดเนินปอ
ที่เสียชีวิตพร้อมกับหลานชายค่ะ
เด็กชายวัชรากรพันวันหรือน้องปิ๊กอายุเพิ่งหกขวบเองนะคะ
ครอบครัวนำศพคุณปู่กับหลานตั้งคู่กันที่บ้าน

ก็เล่าให้ฟังว่านอกจากสามีจะเป็นนักการพันโรงของโรงเรียนแล้วนะคะ
หลานทั้งสามคนก็เรียนที่นี่ด้วยน้องปามอายุสิบเอ็ดปีอยู่ปหก
น้องปิ๊กที่เสียชีวิตเรียนอยู่ปหนึ่งหลานสาวคนเล็กชื่อน้องปีโป้
เรียนอยู่อนุบันสองสามีตั้งใจจะให้หลานทั้งสามคนเป็นนักฟุตบอล
ก็จะพาหลานไปซ้อมฟุตบอลหลังเลิกเรียนทุกวันช่วงที่พายุมาเนี่ยค่ะ
น่าจะปลอดภัยน่าจะหาที่ซ่อนได้พอพายุสงบลง
ชาวบ้านมาบอกว่าสามีกับหลานเสียชีวิต
ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเลยนะคะ นอกจากน้องปิ๊ก
หลานชายคนกลางวัยหกขวบที่เสียชีวิต
น้องปีโป้หลานสาววัยห้าขวบ
ค่ะเกือบโดนเสาโดมล้มทับ
อยู่ข้างปู่เพราะดีที่น้องอยู่ตรงกลางระหว่างเสา
น้องบาดเจ็บนะคะกระดูกสะโพกแตก
ส่วนน้องปามพี่สาววัยสิบเอ็ดปีเคราะห์ดีเพราะวิ่งหนีออกมาได้ทัน
กว่ามีคนมาตาม บอกเฮ้ยหลานก็จะดังนู่นไหนเราก็ว่าโอ้มันจะไม่เป็นไรโดมโดมขนาดนี้มันไม่ถล่มแดกอะไรอย่างเงี้ยเราไม่คิดว่ามันต้องรอดไง
ลมมันต้องผ่านมันสูงอย่างนี้ไหมใช่ครับ
พอไปเห็นโอ้โห ไปไม่เป็นเลยเข่าอ่อนเลย อืม อืม
คือเราก็คิดว่าหลานก็คงรอดแหละเพราะอยู่กับปู่
แต่ความจริงปู่ถ้าออกมาได้เขาเขาทันนะเขาวิ่งออกทันแต่เขาห่วงหลานเขา
คุณผู้ชมคะรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเนินปอนายเกษรินบุญหนัก
บอกว่าตอนนี้ได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่เป็นเหตุสุดวิสัยไม่ใช่เฉพาะที่โรงเรียนเท่านั้นที่ได้รับความเสียหาย
คือทั้งตำบลเนี่ยค่ะบ้านเรือนประชาชนนับร้อยหลังคาเรือนได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบ
ตอนนี้กำลังจัดสถานที่เรียนให้กับนักเรียนเพราะว่ายังมีอาคารที่ไม่ได้รับความเสียหายนะคะ
ส่วนที่เสียหายไปแล้วก็ต้องรองงบประมาณในการซ่อมแซมค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ